วันนี้อย่างที่บอกว่า โจรจะมีในรูปแบบต่างมากมายครับ
ซึ่งอันนี้เด็ดกว่า
มิตรแบบไหนลูก มิจฉาชีพมิจฉาชีพ
ซึ่งเรื่องของเรื่องจุดเริ่มต้นนี่คือโทรมาอ้างตัว
เป็นตำรวจก่อนเลยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเกิดจากที่สาวกำแพงเพชร
เขาโพสต์คลิปสนทนาครับระหว่างตัวเองกับผู้ชายที่อ้างว่า
เขาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่สพเมืองเชียงใหม่
หลังจากหลอกให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินไปเจ็ดพันบาท
เพื่อนำไปให้ปปงตรวจสอบและจะให้โอนเพิ่มอีกห้าหมื่นบาท
แต่ปรากฏว่าเหยื่อบอกเฮ้ยทุกวันนี้จะเอาเงินจากไหน
ไม่มีเงินจะให้หรอกคมครูเขาต่อยคมครูนะฮะ
จะประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจกำแพงเพชรเข้าไปจับกลุ่มเลย
เราไปฟังเสียงสักนิดนึงไม่มีเสียง นะฮะ อ่าฮะ
หลังจากนั้นปุ๊บหัวเราะใส่เขาอีก ตอนท้ายก่อนจะวาง
หัวเราะมีการเตือนเหยื่อว่าคุณฟังผมนะ
ที่หลังมีเบอร์อะไรแปลกมาเนี่ยอย่ารับโดยเด็ดขาด
ผมเป็นมิตรครับ มิตรอะไรฮะพี่มิจฉาชีพ มิตรอะไรฮะ โอ้โหเรียบร้อย
แล้วก็ตัดสายทิ้งไป อืม คือบอกว่าจะไปจับกลุ่มตัวน้องเขา
คือน้องเขาเนี่ยจริงเงินในบัญชีเขาเองเลยคือเขามีอยู่เจ็ดพันกว่าบาท
เขามีแค่นั้นจริงจริง ทางนั้นก็เหมือนประมาณว่า อ่าฮะ
โอนมาแค่นี้ไม่พอไม่งั้นเราต้องไปตามจับคุณนะ
เดี๋ยวจะให้ตำรวจที่กำแพงเพชรเนี่ยไปตามจับคุณมา
ไปอายัดคุณมาตอนแรกเราฟังเอ๊ะใช้คำว่าอายัดว่ะ เออ อืม
แล้วน้องเขาถามจะมาจับหนูเลยเหรอคะพี่
คุณตำรวจจะมาจับหนูเลยเหรอคะอย่างนี้
นั้นก็บอกว่าอ่าใช่เดี๋ยวเราจะมาจับคุณเลยนะอ่า
อันนี้เดี๋ยวก่อนนะแล้วเขามีไลน์กันได้ยังไงก่อน
ไม่รู้เขาไปติดต่อกันยังไงบางทีไม่รู้ เมื่อกี้จะโทรไลน์
ยังไม่ได้โทรศัพท์นะแสดงว่าไปเอาไลน์กันมาจากไหนก่อน
ถ้าสมมุติเราย้อนกันไปย้อนกันมาเพราะว่าเหมือนกับว่า
เราดูกันดีดีปุ๊บเนี่ยอืมมิจฉาชีพนี่แอบมีคุณธรรมอืม
คือน้องเขาตกใจไงทีแรกพอโทรไปบอกเขาอย่างเงี้
ว่าเขาทำผิดแล้วไปอ้างตัวเองว่าตัวเองเป็นตำรวจอย่างนี้น้อง
เขาก็ตกใจว่าเฮ้ยเขาไปทำอะไรผิดหรือเปล่าอย่างนี้
เป็นใครก็ตกใจ อ่าฮะ ใช่ ซึ่งวันนี้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจ
ภูทรเมืองกำแพงเพชรเขาก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ติดตามดำเนินคดีโดยตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยได้เชิญผู้เสียหายเนี่ย
ไปสอบสวนเพื่อให้ข้อมูลรายละเอียดของผู้ก่อเหตุเนี่ย
เจ้าของบัญชีแล้วเบื้องต้นเนี่ยชื่อและนามสกุลเดียวกันอืม
มีหลายคนเว้ย เขาก็เลยมีการตรวจสอบลึกลงไปอีก ลึกลงไปเนี่ย อืม ฮะ

โอนเงินไปได้แล้วเนี่ยเพียงคนเดียว
ทางตำรวจก็ลงพื้นที่ตามบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยแหละ
ที่เปิดบัญชีกับธนาคารเพื่อนำตัวมาสอบสวน
ผู้เสียผู้เสียหายก็บอกแล้วเอาจริงจริง
ตัวเองเนี่ยไม่เคยดูข่าวว่ามีแก๊งมิจฉาชีพ
ตอนที่โทรคุยกันอะรู้สึกชาวบ้านอะทุก คนอะ กลัวจะโดนจับ กลัว จะโดนจับหมดเลย ถูก รีบโอนเงินอะ รีบโอนเงินไป เจ็ดพัน บาท อืม ใช่ อืมคิดว่าตัวเองไปทำเรื่องอะไรไว้ หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ครับ เรียบร้อย เลย ใช่ นั่นน่ะ คือเขาโอนไปเนี่ยเพราะว่าทางนั้นน่ะบอกว่าจะเอาไปตรวจสอบน้องเขาก็ยังถามตอนจะวางสายบอกว่าเงินหนูหนูมีอยู่แค่นี้ อ๋อ

ทำเอกสารปลอมแล้วไม่ได้ทำแค่คนเดียวด้วยนะคะ

มีเสียงวอเข้ามาเหมือนให้แบบรู้สึกว่า
อยู่ในสถานีตำรวจจริงอะไรแบบอย่างนั้น

มีการไปบอกด้วยบอกว่าเออเนี่ยคุณไปเปิดบัญชี
มีชื่อไปเปิดบัญชีให้คนอื่นอย่างนี้

อ่าฮะ อืม

บางทีโทรมาในรูปแบบเหมือนเป็นแบบ

ใช่

โชคดีได้ไอโฟนโชคดีได้คุณได้ภาษีคืน

บางคนอาจจะบอกว่าคุณเคยไปค้ำประกันคนอื่น

ชัดเจนอันนี้เขาก็แบบฉันก็ไม่เคยทำนะ

เฮ้ยเคยไปค้ำประกันตอนไหนมาหรือเปล่า

ทุกวิถีทางจริงมิตรในมิจฉาชีพ

ทุกอย่างมาทางออนไลน์ส่วนใหญ่เห็นไหม
เราไปหลงรักเขายังหมดเนื้อหมดตัวกันมาแล้วตั้งกี่คน
แม่ชีนะโมตสะพุทธพุทธนน
ฝรั่งหลงรักหมดเลย หมดเลยสมาธิที่ปฏิบัติมายังหมดเลย เรียบร้อย อือฮึนะฮะต้องระมัดระวังให้ดีนะฮะ
ร้อยแปดวิธีกินตังค์เพื่อนนะครับ

ให้เยอะ